เราแค่เป็นคนกลางในการที่จะแนะนำเขาว่าเขาชอบหรือไม่ชอบ เราเปิดให้เขาฟัง
แต่ถ้าทุกคนคิดแต่ว่าฟังเพลงฟรีอย่างเดียวเนี่ยศิลปินอีกหน่อยก็อาจจะอยู่ไม่ได้
คุณรู้สึกว่ามันแตกต่างกันจริงกับการฟังสตรีมมิ่ง
มันเป็นอุดมการณ์อันหนึ่งสำหรับนักผลิตเพลง
มันจะอยู่กับเราไปจนจนมันแตกสลายอะ
จริงๆแล้วเราเริ่มจากพี่ชายกับพี่สาวเนี่ยเป็นตัวตั้งตัวตี
พี่ชายพี่หน่อยก็มาหาทำเล

เราก็ยังคิดว่ามันก็จะทำงานได้ไปโดยที่เรายังเรียนไม่ได้

เรารู้สึกว่าเราควรจะทำงานอดิเลกอะไร
เพราะว่าตอนนั้นพี่เรียนที่รามคำแหง
ก็เลยเป็นเป็นจุดกำเนิดว่ามาทำตรงนี้
น่าจะมาจากเรื่องของการที่เราชอบดนตรี
เราเคยไปหาซื้อผลิตภัณฑ์พวกนี้
แล้วไม่ได้รับการดูแลเท่าที่ควร

เราเลือกเพลงสิ่งที่เราชอบมาในร้านเนี่ย
เราก็มีที่ให้เราฟังเพลงได้ทุกอัน
เวลาที่เราจะเลือกสินค้าเข้ามาในร้านเนี่ย

แล้วเราคิดว่าถึงเราขายไม่ได้
เราก็ยังมีโอกาสในการที่จะฟังอันนั้น
Area เนี้ยมันเป็นหน่วยงานที่แบบมีคน มากมาย

หลาย ๆ คนที่รู้จักเนี่ยก็อยู่ประมาณ area นี้ Yun.

วิธีการเลือกอัลบั้มศิลปินมาขายในร้านของพี่

ถ้าเป็นสากลเราเลือกจากการฟังก่อน

ที่มันเป็นช่องทางที่เป็นสตรีมมิ่งเป็นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ

โอกาสให้น้องๆทั้งหมดที่ทำออกมาเนี่ย

เราแค่เป็นคนกลางในการที่จะแนะนำเขาว่า
เขาชอบหรือไม่ชอบเราเปิดให้เขาฟัง
เราเปิดใจกว้างมากในการที่จะเข้ามาในร้าน
หลาย ๆ ท่านเนี่ยเริ่มจากศูนย์ที่เราคือ

ก็ตอนที่ทำมาตอนแรกเนี่ย

เราจำได้ว่าเราจำหน่ายเขาตั้งแต่

ต่างจากคนสมัยก่อนที่เดินเข้ามาถามพี่เพื่อหาซื้ออัลบั้มเลยใช่ไหมครับ ก็แต
ต่างนิดนึงนะ เพราะว่าเด็กแต่ละคนเนี่ยรู้แล้วว่า เพลงที่เขาชอบเนี่ยประมาณไหน
ยกเว้นแต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้เป็นแฟนคลับทุกวง
เราก็จะต้องแนะนำในสิ่งที่มันคล้ายกันอย่างเช่น
ก็เป็นแนวที่มี synthesizer ผสมอยู่ในเพลง
เราก็ต้องเลือกเพลงที่มันคล้ายๆกัน
เพื่อให้เขาสอดคล้องกับสิ่งที่เขาฟัง

เขา ไว้ใจให้เราเลือกเพลงให้

เพราะว่าสินค้าที่ของเราเนี่ยเป็นสินค้าลิขสิทธิ์ทุกอัน

นิสัยฟังฟรีของคนไทย
อันนั้นเราไม่ก็ไม่ใช่ลูกค้าเราอยู่แล้ว

เพราะฉะนั้นหลายๆคนก็รู้สึกว่าการฟังเพลงเนี่ยมันมันเป็นการฟังฟรีอะ
ซึ่งจริงๆทุกอันมันมีต้นทุนสำหรับคนคิดเพลง
แต่ถ้าทุกคนคิดแต่ว่าฟังเพลงฟรีอย่างเดียวเนี่ย
ศิลปินอีกหน่อยก็อาจจะอยู่ไม่ได้
ยกเว้นว่าเขามีฐานแฟนคลับดีๆเนี่ย
มันทำให้คนเนี่ยหันมาเก็บอันนี้
อย่างเช่นวงพราวอย่างเงี้ยครับ
ราคาของเขามือสองเนี่ยดีดขึ้นไป เยอะมาก
ก็มันก็แยกเป็นสองส่วนนะครับ

เกิดการผลิตในประเทศไทยเพิ่มขึ้น
ร้านค้าในโลกออนไลน์มันเยอะใช่ไหมครับ

พี่พี่มองแบบจำนวนประชากรประเทศไทยเยอะขนาดนี้เนี่ย

มันไม่พอกับจำนวนประชากรในประเทศไทยแล้วเนี่ย
ทำไมคุณถึงไม่กล้าที่ในการที่จะผลิตออกมา

เราฟังแผ่นจาก physical บ่อยขนาดไหน

การฟังสตรีมมิ่งเนี่ยมันเทียบกันไม่ได้อะ
ถ้าเขาเปิดกว้างในเรื่องของการฟังเพลงเนี่ย

พี่เชื่อ physical เนี่ยมันเป็นอุดมการณ์อันหนึ่ง
สำหรับนักนักผลิตเพลง
ว่าคุณจะต้องมี format นั้น
แล้วก็รูปแบบของการผลิต

พี่ว่ารายละเอียดที่เขาใส่ลงมาในปก

ตำแหน่งของแต่ละอันเนื้อหาที่เขาใส่มาเนี่ย

พี่เชื่อว่าน้อยรายมากที่จะไปดู artwork แบบนี้
แต่ว่าอันนี้มันจะอยู่กับเราไปจนจนมันแตกสลายอะ

พี่ว่าอันนี้มันคือศิลปะมากกว่า

สมมุติว่าระบบสตรีมมิ่งมันอาจจะมีล้มเหลวไปใ
ในช่วงเวลาหนึ่งมันอาจจะหายสาบสูญไป

แล้วก็ฟัง physical แล้วก็ฟังแผ่นเสียง
ลองฟังเพลงเดียวกันในรูปแบบอื่นเนี่ย
พี่เชื่อว่ามันจะทำให้เกิดสิ่งที่
คุณรู้สึกว่ามันแตกต่างกันจริงกับการฟังสตรีมมิ่ง
ผู้ผลิตรายใหญ่เนี่ยลดขนาดในการผลิต
ค่ายเพลงค่ายหนึ่งในหนึ่งอาทิตย์เนี่ยออก

แล้วต้องรอขายของจากค่ายนี้อย่างเดียวเนี่ย

แล้วก็มีน้องๆที่ทำเพลงออกมาตลอด
เราขายกลุ่มพวกนี้ทำให้เราสามารถอยู่ได้
สิ่งที่เราให้ลูกค้าเนี่ยมันมาจากความชอบของเรา
แต่สิ่งที่เราทำเนี่ยมันคือมันสิ่งที่เรามีความสุขกับมัน

แล้วคนที่มาหาเราก็ชอบแบบเดียวกับเรา
ปีที่มันอยู่ตรงนี้เนี่ย
พี่ว่าในสายเลือดพี่มีแต่ดนตรีแล้ว

พี่ก็นึกไม่ออกเหมือนกันว่ามันจะเหมาะไหม
เราเจอคนที่เป็นลูกค้าเราเนี่ย

พี่ว่ามันเป็นอะไรที่มีความสุขที่สุดแล้วครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป